ไปดูที่เรื่องของความปลอดภัยของคนที่ทำงานในโรงงานน้ำแข็งกันหน่อย
คุณผู้ชมเกิดช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับ
โรงงานน้ำแข็งที่ปราจีนบุรีครับ
มีสารแอมโมเนียมรั่วออกมานะครับโอ้โห
มีทั้งกลิ่นออกมามากมายแน่นอนครับ
ทำให้ทั้งคนงานแล้วก็ชาวบ้านต้องหนีกัน
เพราะว่าเกรงเรื่องของความไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ
ที่โรงงานน้ำแข็งที่ชื่อว่าบ่อทองไอซ์นะครับ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องให้เจ้าที่นั้น
เพื่อให้กลิ่นของแอมโมเนียเนี่ยมันเจือจางลงคือมันไหลมามันมันรั่วไหลแล้วมันฉุนมากเนาะคนเนี่ยหายใจไม่ออกนะฮะคนงานเขาเล่าแบบนี้บอกว่า หลัง
จากที่ปิดเครื่องผลิตน้ำแข็งในช่วงเย็นเนี่ยคนงานก็เริ่มทำความสะอาดพื้นที่ก็ปัดกวาดเช็ดถูล้างกันไป
พบว่ามีกลุ่มควันลอยออกมา

แล้วก็มีกลิ่นของแอมโมเนียที่ใช้ทำน้ำแข็งนี่แหละ

คนงานทั้งหมดต้องรีบวิ่งหนีออกจากโรงงานน้ำแข็ง

ขณะที่ประชาชนในหมู่บ้านคือแถวนั้นจะมีหมู่บ้านนะครับ
มีโรงแรมมีรีสอร์ทเริ่มมีผลกระทบ
เริ่มกลัวต้องอบพยพเหมือนกันออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันนะฮะ
ก็ต้องใช้เวลากันอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
สามารถเข้าไปปิดรอยรั่วของท่อแอร์โมเนียได้สองจุดด้วยกัน
แล้วก็ฉีดน้ำเพื่อให้กลิ่นฉุนของแอมโมเนียมันเจือจางลง
แล้วก็อนุญาตให้ประชาชนกลับเข้าพื้นที่ได้นะครับ
สำหรับคนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีสิบคน
ก็มีอาการแสบตาแสบจมูกแน่นหน้าอก
ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปรักษา
แล้วล่าสุดนั้นก็อนุญาตให้กลับบ้านไปได้แล้วนะครับ